เปเทไปสามล้านเพราะหลงเสน่ห์ช่างเสริมสวยฮะ
โดนไปเต็มลุงสายเปย์ไม่เขินเลยเหรอไม่เขินอยากให้เป็นอุทาหรณ์
จริงเรามีอุทาหรณ์เยอะอยู่แล้วแต่อีกสักหนึ่งอุทาหรณ์แล้วกัน
ลุงสันทัศน์ทองอบอุ่นเนี่ยชื่อนามสกุลก็อบอุ่นแล้ว
ลุงสันทัศน์ทองอบอุ่นอายุหกสิบปีแกเป็นชาวอำเภอวังน้ำเย็น
จังหวัดสาแก้วเหตุการณ์นี้จังหวัดสาแก้วเจอช่างเสริมสวยหลอก
ขออะไรควักให้หมดฮะควักให้อะไรบ้างควักเงินซื้อบ้านให้
เป็นบ้านเอื้อนะบ้านเอื้ออาทรซื้อทำไมครับซื้อเพื่อเอามาทำร้านเสริมสวยไง
แล้วจากนั้นเปย์ให้อีกต่อเนื่องรถสามคัน เฮ้ยลุงรถสามคันแฟนกี่คน โอ้โห
ก็คนเดียวทำไมถึงอยากได้รถสามคันเขาอยากได้ก็ให้ไป
แล้วสาวคนนี้ก็เอาไปจำนำยังไม่พอ
ยังมีที่ดินอีกหนึ่งแปลงโดนเอาไปจำนองฮะ
รวมแล้วเนี่ยประมาณสักสามล้านกว่า
มีทั้งจำนำมีทั้งจำนองจากนั้นหลบหนีไป
ตอนนี้ปัจจุบันหนีไปมีผัวใหม่
เรียบร้อยแล้วลุงสันทัศน์เลยไปแจ้งความกับตำรวจภูธร
วังน้ำเย็นแจ้งความเอาไว้ทุกวันนี้เหลือรถอีกหนึ่งคัน
ทุกวันนี้เหลืออะไรเหลือซาเล้งโอ้โหรถหรูซะด้วย
เหลือซาเล้งฮะเอาไว้ทำประทังชีวิต
คือปั่นเอาไว้ขายผ้ามือสอง
เหลือแค่นี้จริงเหรอแล้วไอ้สามสี่ล้านที่ว่านั้นเป็นหนี้
ทุกวันนี้ลุงต้องปั่นซาเล้งขายเสื้อผ้ามือสอง
เพื่อใช้หนี้ให้กับช่างเสริมสวยคนที่เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี่แหละ
สุดท้ายแล้วนี่ครับเป็นลุงสายเปย์เทไปสามล้านกว่า
เนื่องจากหลงเสน่ห์ช่างเสริมสวยเดี๋ยวฟังจากลุงสันทัศน์ฮะ ขายของก็ไม่ค่อยได้ครับรถเสียมั่งไฟก็โดนตัดไปสอง
อบแล้ว หาส่งเขาไม่ทัน ไฟฟ้าครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ ก็ขายผ้าเก่าอะเอาซาเล้งไปเนี่ยผมก็ถอดซาเล้งมารถคันนี้มา

รถไม่ติดขากลับผมก็ไม่มีตังค์เลย
ความอ่อนไหวของผู้ชายกลายเป็นความอ่อนแอ
ทุกวันนี้ต้องก้มหน้าก้มตาปั่นซาเล้งขายผ้ามือสองเพื่อใช้หนี้
ไอ้เจ้าสามล้านบาทเมื่อสักครู่นี้แหละเดี๋ยวทำไมลุงถึงมีตังไปดาวนู่นดาวนี่
เพราะเรื่องของเรื่องลุงเคยไปทำงานต่างประเทศ สามสิบ ปี โอ้ยมีเงินเก็บฮะ โอ้โห
และที่ผ่านมาไม่ใช่ชีวิตโสดแล้วเพิ่งมาเจอสาวคนนี้นะ
ที่ผ่านมามีเมียมาแล้วสองคนคนแรกรักกันมาก
อยู่กันมาประมาณยี่สิบปีเลิกกัน
จากนั้นมาคนที่สองอยู่กันมาเจ็ดปีก็มีอันต้องเลิกกัน
น่าจะได้เรื่องราวดีๆคนนี้แหละเหน็บแบบเจ็บ
เจ็บแสบที่สุดแล้วเพราะว่าโดนไปสามล้านเต็มคราวนี้

หวังว่าตำรวจจะตามตัวมาเจอนะฮะ
แล้วก็เอาเงินบางส่วนเนี่ยกลับมาให้ลุงสันทัศน์แต่โดยดีนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ครั้งใหม่ลุงสายเปย์ครับ